สาเหตุและมูลเหตุของ ผู้ก่อเหตุในครั้งนี้นั้น

จากผู้บังคับบัญชาและเครือญาติ
แต่ณนาทีณวินาทีที่ผู้ก่อเหตุได้ลั่นไก
สังหารคู่กรณีณวันนั้นณนาทีนั้น

ผมในฐานะผู้บัญชาการทหารบกนะครับ

ผมก็อยากจะถาม เหมือนกันนะครับว่า
มันสมควรที่จะใช้คำถามนี้กับผมหรือเปล่า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะยังคงอยู่ที่สถานการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นไปเมื่อไม่กี่วันนะคะวันนี้เป็นมิติที่จริงๆแล้ว
เราก็คงต้องอาศัยเหตุการณ์นี้แหละค่ะในการพูดถึงนะคะเพราะว่า เมืองไทยนึกไม่ออกเลยกับเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้นะคะ
เมื่อวานที่เราคุยกันกับอาจารย์จอมเดชแล้วก็รองวิชัยสังประภัย
ก็บอกว่านี่ถ้าไม่ได้เทียบความเสียหายทางการเมืองนะคะ
ที่มีการใช้อาวุธหนักต่อกันเนี่ยนะคะนี่น่าจะเป็นข่าวแรกที่ประเทศไทยเจอนะคะ
ที่มีความสูญเสียขนาดนี้ใช้อาวุธหนักมากขนาดนี้นะคะ
แล้วก็ในส่วนของเหตุการณ์ที่มันดึงระยะเวลาค่อนข้างยาว
เมื่อวานนี้มีคำอธิบายอยู่ชุดหนึ่งแล้วเหมือนกันนะคะ
ว่าจำเป็นต้อง เลี่ยงที่จะปฏิบัติการในช่วงกลางคืน
และส่วนหนึ่งอาจจะบวกเข้าไปกับต้องการให้ผู้ก่อเหตุน่ะเหนื่อยล้า
แล้วก็ตำรวจน่าจะสามารถเข้าปฏิบัติการได้ง่ายกว่า
ตอนที่เขายังมีสภาพร่างกายที่พร้อม
เพราะฉะนั้นการลากไปให้พ้นคืน
แล้วก็ใช้ยุทธวิธีเข้าในช่วงเช้าเนี่ย
ก็น่าจะมีคำอธิบายทางวิชาการ
เหนือจากนี้ถ้าในคืนวันที่เกิดเหตุ

หรือจริงแล้วหลายสื่อก็พยายามจะช่วยกัน
ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น

เราไม่รู้ว่าประชาชนที่อยู่ในภาวะแบบนั้นซึ่งมีจำนวนมากในห้างวันนั้นเนี่ยนะคะไม่รู้เหมือนกันว่าแบบไหนดีที่สุดนะคะสิ่งที่พอจะบอกกันได้คืออย่างน้อยการติด
ไม่มีเสียงนะคะต้องมาที่ศูนย์รวมที่สามารถที่จะประสานได้อย่างเป็นทางการ
ซึ่งสุดท้ายแล้วก็คือกองปราบนะคะแต่ว่าในส่วนของประชาชน
ไม่ว่าจะตั้งแต่ตอนเริ่มต้นก่อเหตุในพื้นที่ ก่อนที่จะไปถึงห้างนะคะ
เข้าไปถึงห้างแม้กระทั่งลากแล้วทุกคนเข้าไปหลบภัยแล้ว

เหล่านี้มันมีวิธีปฏิบัติของมันเหมือนกันนะคะ
ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมในคืนนั้นน่าจะได้เคยเห็นหน้าท่านนี้อยู่แล้วนะคะ

กับคุณยศระวีอุทัยสมฤดี

แล้วก็ยังเป็นที่ปรึกษาด้านยุทธวิธีด้วย
แล้วก็มีชุดข้อมูลนะคะคุณผู้ชมที่จริงเราพูดถึงแล้วระดับหนึ่งนะคะ
คือเอางี้ค่ะเดี๋ยวให้แปลดีกว่าให้ผู้เชี่ยวชาญแปลดีกว่า

ได้เอกสารมาจากคุณยศลวินนั่นแหละนะคะแล้วก็อ่านเข้าใจง่ายมากนะคะ
เข้าใจง่ายมากในระดับประชาชนอย่างดิฉันนะคะว่าแบบอ๋อคืออ๋อเลยอะ
คือผมพยายามบรีฟให้วิชาการทางยุทธวิธีเนี่ยเป็นภาษาชาวบ้าน

เพราะว่าเวลาคนที่เจอคนแรกกับสถานการณ์นี้
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่คือชาวบ้าน
คือประชาชนที่อยู่ในเหตุการณ์
เพราะงั้นเขาต้องฟังง่ายและเข้าใจ
คือการเข้าใจเนี่ยคือต้องเห็นภาพว่าตัวเองอยู่ในจุดนั้น
แล้วถ้าเกิดจุดนั้นขึ้นมาตัวเองจะต้องทำยังไง
ซึ่งมันจะมีประโยชน์กับอนาคตถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
คือเราอาจจะเคยได้ยินเหตุกราดยิงเยอะมากในต่างประเทศ

ครับแล้วก็เรียนไม่แน่ใจว่าในในส่วนขออนุญาตนะคะขอถาม
คือไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือทหารเนี่ยจริง เขาเป็นหน่วยงานที่ได้รับการฝึกเพื่อรองรับอันนี้ไหมคะ

คือ สามสี่ปีมานี้เนี่ย ท่านรองต่อ พลตำรวจตี ต่อศักดิ์สุวิมล
กับ พันตำรวจเอก ปิยรัตน์สุภารัตน์ แห่งหนึ่งเก้าหนึ่งนะ
แล้วก็ทยอยฝึกให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจพอสมควรแล้ว
แต่เหตุการณ์ครั้งนี้มันรุนแรง มาก
แล้ว เราไม่คิดว่าจะมาจากจากคนที่สามารถเข้าถึงยุทธวิธีและอาวุธหนักได้ขนาดนี้

คือถ้า จริงมันมีข่าวเศร้าจำนวนมากที่ต่างประเทศ
ไม่ว่าจะเกิดในโรงเรียนหรือใดก็แล้วแต่เนี่ย
คือถ้าจะจริงความสูญเสียมันคงเทียบกันไม่ได้มิติต่อมิตินะคะ
แต่ว่าคืออันนั้นเนี่ยบางส่วนของข่าวในต่างประเทศเนี่ย
ยังไม่ใช่คนที่ได้รับการฝึกทางอาวุธมาแบบนี้

แล้วที่สำคัญคืออาวุธอาจจะไม่ได้หนักและจำนวนมากขนาดนี้เรียนเข้าใจถูก
ถ้าเทียบกันอาวุธที่ผู้ก่อเหตุใช้ในวันนั้นเนี่ยนะคะไม่ว่าจะทั้งจากของตัวเองที่ปล้นมา
รวมถึงกระสุนจำนวนมากเนี่ยคือถ้าเทียบกับโดยเฉลี่ยแล้วเหตุที่เกิดในต่างประเทศเนี่ย
คืออันนี้คือถือว่าหนักกว่าอาวุธที่ใช้ในต่างประเทศโดยเฉลี่ยไหมคะ
หนักครับหนักค่อนข้างหนักเลยทีเดียว
พอจะ พอจะคาดการณ์ได้ไหมคะว่าเป็นความตั้งใจไหมคะหรือว่ามันเป็นอาวุธที่ประจำอยู่ของหน่วยงาน

ว่าคือมันเกิดจากการเลือกหรือมันเป็นของที่มันมีอยู่แค่นี้แหละ
มันมีประจำคลังอยู่แล้ว
แล้วเขา พูดง่ายว่าเขาหลุดไปแล้ว

รุนแรงพอที่เขาจะปักหลักยันกับสมรภูมิที่เขาเลือกแล้ว
ได้นานพอที่เขาจะต้องการ
คุณยศระวีมองมองจากจำนวนกระสุนหรือมองจากประเภทอาวุธคะที่คิดที่ใช้คำว่าปักหลัก
เกือบพันนัดแล้วเวลาที่เขายิงลงมาเวลาเขายิงกดดันเจ้าหน้าที่ ไม่ให้เข้าใกล้เนี่ย
เขาไม่กดออโต้หมายความว่าไม่กดรัว เขาจะกดทีละนัดปั้งปั้งปั้ง
นั่นคือการเซฟกระสุนของเขา เวลาเขาเล็งยิงกันนะฮะเอาง่าย
น้องที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาค่ะผมสังเกตแล้วเวลาเขายกปืนขึ้นเล็งยิงเนี่ย
เขาปณีตนะ ปั้ง ปั้ง ปั้ง

ปังปังปังปังนึกออกไหมฮะกระสุนตรงนั้นจะหมดไปสิบยี่สิบนัด

แต่นี่ไม่ใช่เขาเลือกหวังผลแล้วก็เล็ง
ค่ะคือขออนุญาตพูดตั้งแต่ต้นรายการก่อน
อนุญาตอาจจะพูดถึงคือเราจะไม่ได้ใช้ภาพเหตุการณ์นะคะ
แต่ว่าอาจจะจำเป็นต้องพูดถึง
เหตุการณ์ในแต่ละจุดนะคะเพื่อที่จะบอกว่าถ้ามันเป็นแบบนี้

สำหรับสถานการณ์แต่ละแต่ละจุดที่เกิดขึ้นนะคะ
เช่นเดียวกันค่ะถ้าที่ฉันถามแล้วคิดว่าไม่ควรจะตอบ

ทีนี้ค่ะคือถ้าคำถามคือว่าจริงแล้ว
คนที่รู้จักอาวุธอย่างคุณยรวีเนี่ยนะคะ
แล้วก็คุ้นเคยกับการฝึกลักษณะแบบนี้เนี่ย
ก็มองได้ว่าคนก่อเหตุเนี่ยก็เลือกอาวุธหนัก
และเลือกที่จะใช้อาวุธแบบคิดว่าจะยืนระยะยาว ครับ
ไม่ได้คิดว่ากราดเสร็จแล้วจบ

แล้วเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าจริงเขามีสติ

คือว่าเขาอาจจะไม่ได้สนใจถูกผิดแล้ว

แล้วบอกว่านิ้วเมื่อยแล้ว
นิ้วเมื่อยแล้ว แต่ว่า

มันเคยมีการวิเคราะห์กันในต่างประเทศไหมคะ

แต่อันนี้คือเข้าไปเพื่อปะทะกับเหยื่ออีกจำนวนมาก
แล้วรู้ว่าตัวเองกลายเป็นศูนย์กลางที่ต้องโดนโจมตีแน่เนี่ย
คือ มันมันประเมินว่าอะไรได้บ้างคะเช่น
คือเขาสู้แน่ยังไงเขาไม่ยอมให้จับคือจะไม่มีการมอบตัวแน่
เขาจะไม่ยอมรับการเจรจาทุกรูปแบบแน่
เขาจะหลุดจากการเกลี้ยกล่อมหรือการเจรจาข้อต่อรองใดทั้งสิ้น
เขาต้องการสู้จนเสียชีวิตไป
คือเขาไม่ได้ต้องการส่งสัญญาหรือไม่ได้ต้องการสื่อสารใดอีกแล้วถูกไหมคะ
คือสมมุตินะฮะว่าเงินเป็นปัญหาสำหรับบางคน
มันจะเป็นปัญหาถึงระดับหนึ่ง เลยจุดเนี้ยไม่เป็นละ ไม่
มาแล้วช่างมาแล้วประมาณนั้นนะฮะ
ซึ่งของเขาเนี่ยนะคะตั้งแต่ตอนที่เริ่มรายงานข่าวเนี่ย
พูดถึงเรื่องนี้นะคะทีนี้เนี่ย
อันนี้คือเข้าอย่างที่คุณยศระวีบอกหมดเลย
คือมันอาจจะเป็นปัญหาแต่พอถึงจุดหนึ่ง

ไม่เป็นปัญหาอีกแล้วเพราะเขาข้าม
ข้ามข้อเรียกร้องของปัญหาเข้าไปแล้ว
สมมุติว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้รับความยุติธรรม
ค่ะ แล้วเขาจัดการกับคู่กรณี
แล้วเขา เรียกสื่อเข้ามาขอความเป็นธรรม
อันนี้ยังมองได้ว่าเขาทำเพื่ออยากเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเอง
แต่นี่ไม่ใช่เขาทำแล้วเขาไปต่อ
ไปเรื่อยผ่านใครผ่านเจ้าหน้าที่ตำรวจผ่านรถประชาชนก็ยิง
ผ่านน้องผ่านนู่นก็คือพูดง่ายจ้องที่จะทำลายไปเรื่อย
จนกระทั่งตัวเองถึงจุดจบ

เขาต้องการให้โลกรู้ว่าเขาทำอะไรแต่เขาไม่ต้องการเจรจาอีกแล้ว
ซึ่งแปลว่าตอนนั้นที่ทางหน่วยงานพาตัวคุณแม่มาเนี่ย
คืออาจจะประเมินได้เบื้องต้นใช่ไหมคะว่าคือก็ ก็หยุดเขาไม่ได้อยู่แล้ว
ผมอยากจะย้อนกลับไปประเทศไทยนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่
เอาประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วที่โรงเรียนสตรีแห่งหนึ่งแถวศรีลม
เข้าใจอ๋ออันนั้นเข้านิยามนี้เหมือนกันไม่เกี่ยวกับอาวุธว่าเป็นชนิดไหน

ซึ่งตอนนั้นที่เกิดเหตุที่โรงเรียนโรงเรียนนั้นเนี่ยนะคะก็คือ ก็ไม่ไม่ได้ต้องการสื่อสารใดๆทั้ง
ไม่ต้องการสื่อสารก็คือ พุ่งเข้าไปเพื่อทำ

คือไม่ระบุเป้าหมายไม่ได้

อันนี้ตามเอกสารเลยนะคะคือต้องการให้มีคนเจ็บคนตายมากที่สุด
มากที่สุด เขาถึงไม่เลือกที่จะยิงหรือไม่ยิงใคร

จะเด็กจะเด็กจะผู้หญิงจะอะไรครับ
คืออย่างนี้นะคะคือไม่ได้แบ่งแล้วว่าเขาเรียกอะไรเป้าหมายที่ละเอียดอ่อน
อย่างเช่นผู้หญิงคนสูงวัยหรือแม้กระทั่งเด็กเนี่ย
คือต่อต่อให้อยู่ในทางปืน
ถ้าจะทำก็ทำก็ทำ
ไม่จำกัดชนิดอาวุธนะคะเมื่อสักครู่นี้คุณยศระวีบอกคือ

คือเขาเปลี่ยนตัวเองเป็นอาวุธไปแล้ว
จิตใจเนี่ยเขาคือจิตใจเขาเป็นอาวุธไปแล้ว
เขาแค่ต้องหาอุปกรณ์มาช่วยเขา
ในที่นี้เนี่ยในลายนี้เนี่ยเขาเข้าถึงอาวุธหนักได้
ในลายที่เข้าถึงอาวุธหนักไม่ได้ก็จะไปหาสิ่งอื่น
มีดค้อนตะปูยาพิษรถยนต์
ฝรั่งเศสมีการขับรถยนต์พุ่งชน
เคสนั้นเสียไปเจ็ดสิบกว่าคน
นี่คือวิธีการเพราะใจเขาเป็นอาวุธไปแล้ว
เขาแค่หาตัวช่วยมันไม่ได้จำกัดแค่ว่าคนมีปืน แล้วอยากก่อเหตุ
เขาเป็นทหารแล้วอยากก่อเหตุไม่ใช่
ใจเขาเป็นเขาเปลี่ยนตัวเองเป็นอาวุธไปแล้วเขาแค่หาตัวช่วยแค่นั้นเอง
และสิ่งที่เขาหาได้ง่ายก็คือสิ่งที่เขาอยู่กับมันทุกวัน
ตอนนั้นเนี่ยนะคะเท่าที่เคยมีข้อมูลเป็นสถิติกันมาเนี่ยคือคนที่ก่อ
คนที่ไม่กลัวตายเนี่ย เขาจะพาคนอื่นตายไปด้วย เพราะเขาไม่กลัวตาย พอเขาไม่กลัวตาย เขาจะไม่เห็นคุณค่าของชีวิตคนอื่น
กลายเป็นเกมที่เขาเล่นเขาสนุกกับมัน
เพราะบ้านปลายชีวิตเขารู้อยู่แล้วว่าเมื่อไหร่เขาเหนื่อย
เมื่อไหร่เขาเข้าตาจนเมื่อไหร่เขาพลาดเขาจบ

เขาไม่ได้มาเรียกร้องสิ่งอะไรเลย
อย่างนี้นะคะคือเขาได้รับการฝึกมา
เขามีปัจจัยที่มันเป็นเชื้อให้เขาก่อเหตุ
ทีนี้คนที่มันเป็นปัจจัยที่ก่อเหตุของเขาเนี่ยมันถูกสังหารไปตั้งแต่ตอนแรก
คำถามคือว่าอันนี้ก็ยังไงก็ยังเข้าข่ายเป็นลักษณะมือปืนกราดยิงเพราะ
ต่อให้เป้าหมายของเขาถูกกำจัดโดยตัวเขาเองไปแล้ว

อย่างที่ผมบอกเนี่ย คนเรามันบ่มเพาะเชื้ออยู่ข้างในอยู่แล้ว
ใครทนได้ใครทนไม่ได้ สภาพเศรษฐกิจสังคม ครอบครัวหย่าร้าง สังคมบูลลี่ บ้านไม่มีเงิน
พวกนี้มันบีบรัดคนเราอยู่ทุกวัน อยู่ที่ว่าใครทนได้แค่ไหน
สมมุติว่าเราแบ่งออกเป็นสามช่วงนะฮะตามเอกสารตัวนี้
แบ่งออกเป็นสามช่วงใครทนไม่ไหว ก็กระทำกับตัวเอง
ก็กลายเป็นฆ่าตัวตายอย่างที่เราเห็นอยู่หน้าข่าวทุกวัน

สอง รู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
ได้รับการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมยอมไม่ได้
ก็ไปจัดการกับคู่กรณีนั่นคือฆาตกร
แต่คนที่รู้สึกว่าตัวเองโทษโลกว่าโลกรังแก่ฉัน
แต่ไม่ได้โทษตัวเองไม่ได้ไม่ไม่ได้ทำให้ตัวเองเข้มแข็งขึ้นที่จะรับมือ
แต่ไปโทษโลกว่า ไม่ไหวแล้วกับตัวเองไม่สามารถเรียกร้องความยุติธรรมอะไรได้อีกแล้ว
อย่างลายนี้ทำกับคู่กรณีเสร็จแล้วก็มาทำกับผู้บริสุทธิ์
ตอนที่เกิดเหตุในช่วงเย็นนะคะแล้วก็ต่อค่ำเนี่ยนะคะ
แล้วก็มันจะมีข่าวออกมาหลายแบบคือมันมันมีการระเบิดอะไรต่างด้วยนะคะ
ตอนนั้นคุณยศระวีคิดว่าเขาจะสู้จนตัวตายหรือคิดว่า

ผมไม่คิดว่าเขาฆ่าตัวตายเขาก็คงสู้กัน
จนตาย การระเบิดถังแก๊สอะไรมันเป็นยุทธวิธี การลบแบบหนึ่ง
คือเนื่องจากเขามีคือเขาเชี่ยวชาญและมีความรู้ด้านนี้มันถึงเกิดลักษณะแบบนั้นขึ้น
ใช่ไหมคะแล้วก็ในส่วนของอาวุธค่ะคุณผู้ชม
คือเดี๋ยวจะกลับมาเดี๋ยวจะกลับมาทั้งในแง่ของการเข้าปฏิบัติงานนะคะ
ก็เอาเท่าที่บอกดิฉันได้ก็ได้นะคะแล้วก็นอกเหนือจากนี้ในระหว่างนั้นเนี่ยนะคะ
ก็จะมีประชาชนจำนวนมากจะมีทั้งข่าวว่าถูกจับเป็นตัวประกัน
ว่าถูกจับเป็นตัวประกันในนิยามมันแปลว่าอะไรบ้าง
เพราะว่าอาจจะไม่ใช่คนที่ถูกจับเป็นตัวประกันโดยที่เจ้าตัวเนี่ยเห็นก็ได้นะคะ
อยู่ในภาวะที่เขาอาจจะไปเจอเมื่อไหร่ในห้องไหนตรงจุดไหนก็ได้หรือเปล่า
วิธีการที่สามารถทำได้มีอะไรบ้างเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่ตั้งแต่นาทีที่เกิดเหตุ
มีคำตำหนิ นะครับกองทัพบก
มีคน ด่าว่า
กองทัพบกนะครับซึ่งกองทัพบกนั้นเป็นองค์กร
ด้านความมั่นคง เป็นองค์กรที่มีความศักดิ์สิทธิ์

กองทัพบกเป็นองค์กรไม่มีความรู้สึก
เป็นองค์กรแห่งความ ศักดิ์สิทธิ์
เป็นองค์กรด้านความมั่นคงนะครับ

ที่ยังปฏิบัติหน้าที่นะครับ
อยู่ในประเทศไทยนะครับ
อยู่ตามแนวชายแดน ทหารที่ยังปราบปรามยาเสพติด
ทหารที่ยังต้อง เสี่ยงชีวิต
ปกป้อง อธิปไตย ของชาติ
ทหารที่ยังต้องช่วยเหลือ น้ำท่วมภัยแล้ง ไฟไหม้ป่า
ที่เสียสละที่ดีๆ มีทั่วกองทัพบก
อย่าไปด่าว่าเขาเลย อย่าใช้คำว่าทหาร นะครับ
เขาจะเสียกำลังใจ ในการทำงาน
ไม่มีใครในโลกนี้ที่อยากจะให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

ผมว่าไม่มีคนไทยคนไหนที่อยากจะให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าด่าว่ากองทัพบก

ถ้าท่านจะด่า ท่านจะตำหนิ นะฮะ
ท่านมาด่าพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์
ผมน้อมรับ คำตำหนิ
การแสดงความคิดเห็นทุกอย่าง
ท่านมาด่าผม เพราะผมเป็นผู้บัญชาการทหารบก
คุณผู้ชมคะเรามาคุยกันต่อนะคะในส่วนของอาวุธเนี่ย
อาวุธตอนนั้นที่ออกมาแล้วเป็นอาวุธแน่นอน
คือเขาเอามาจากคลังทหารนะคะมันต้องเป็นอาวุธหนักอยู่แล้ว
แต่ทีนี้พอไปถึงจุดแต่ละที่แล้วเนี่ยนะคะเอา
เอาอย่างเราเราก่อนถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ย

หมายถึงอยู่ในเหตุการณ์การยิงนี่แหละฮะ
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นก่อนที่เขาจะเข้าไปในพื้นที่
ในตัวอาคารห้างหรือว่าเข้าไปในห้างแล้วเนี่ยนะคะ
คือถ้าสมมุติพอมันตั้งหลักแล้วรู้แล้วว่ามีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ

คือคนที่ได้ยินเสียงปืนต้องกลัวเสียงปืนก่อน
อย่าไปยืนเปิดเผยในที่โล่งแล้วก็ดูว่าเขายิงอะไรกัน
เคสนี้มีการยิงขึ้นมาแล้วก็เสียชีวิต
เพราะว่าเขายังไม่เลือกใครที่มายืนดูการยิง
คือผมว่าต้องให้กลัวเสียงปืนคือกลัวซะว่าถ้ามันโดนแล้วมันจะตาย
ทีนี้พอได้ยินเสียงปืนเนี่ยเราต้องจับทิศทางของเสียงปืนก่อน
สมมุติว่าเขาอยู่ตรงนั้นข้างล่าง
พอรู้เสร็จแล้วเนี่ยถ้าอยากดูว่าเกิดอะไรขึ้น

ที่กำบังมั่นคงหมายความว่าปูนที่ปูนที่เกินฉาบหนา
เหล็กหรืออะไรก็ตามที่ไม่ใช่ผนังเบา
อยากจะสังเกตการณ์แล้วแจ้งเจ้าหน้าที่ทำได้
แต่ต้องระวังตัวเองอยู่ในความปลอดภัย
คือเราต้องกลัวเนี่ยกลัวหมายความว่าอาวุธเนี่ยมันยิงแล้วเสียชีวิต
แต่ต้องรู้ว่าทิศทางของคนร้ายอยู่ไหนถูกต้องแล้ว
กระสุนถูกยิงมาทางไหนถูกต้องแล้ว
แต่ต้องหลบไม่ใช่ยืนโชว์
อันนี้สำคัญถ้าเราไม่รู้ทิศทางแล้วเราวิ่งหนี
กระสุนจะไล่หลังเราซึ่งมันวิ่งเร็วกว่าเรายังไงก็โดน
ค่ะรู้ก่อนถ้ารู้ตำแหน่งของมัน
เราสามารถรู้ทิศทางที่เราจะไปได้ จะหลบได้
วิธีการเลือกอย่างที่คุณยศวีบอกเมื่อสักครู่นี้
คือจริงแล้วควรจะเช่นหลบอยู่หลังกำแพงหลังเสาคอนกรีตใช่ไหมคะ
คือไม่ใช่ว่าแบบหลังตู้ขายของ อ่า หลังกระจกหรือว่า ราวกั้นแล้วยืนมอง
อันนี้อันตรายอันตรายเพราะถ้าเขาเห็นเราเขาก็จะยิง
ทีนี้เราคือเราสังเกตการณ์เนี่ยทำได้แล้วดีนะครับเพื่อที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ทัน
แต่ต้องระวังตัวนะฮะต้องระวังตัวด้วยต้องอยู่ในที่กำบังมั่นคงแล้วมองเข้าไป
ใครทำอะไรยังไงโทรทันทีเลย
กองปราบแจ้งเขาว่าเกิดเหตุแบบนี้คนมีอาวุธแบบนี้รูปร่างลักษณะแบบนี้ ไม่
ไม่จำเป็นต้อง วางแผนช่วยกันเพื่อรวบตัวเขา
ยังฮะยังยังอันนั้นท้ายเลย
ค่ะแล้วก็หรือถ้าสมมุติแบบไม่ไหวแล้วอะคือเราไม่ใช่คนที่จะแบบ
หาที่หลบแล้วดูแล้วแจ้งเจ้าที่แต่เราเรากลัวจนเราหนีเลยได้ไหมคะ
หนีเลยได้หนีคือเวลาหนีเนี่ยผมบอกว่าเราต้องเห็นแล้วเขาแล้ว
เห็นเขายิงอยู่แล้ว อยู่ตรงไหนยิงยังไงทิศทางไหนวิ่งเลยครับ
วิ่งเลย ถ้าคือห้างเนี่ย คนที่ชินกับห้างจะรู้ทิศทิศไหนออก ทิศไหนเข้า ค่ะ
แต่คนที่ไปครั้งสองครั้งจะงงจะหลงแน่นอนต้องพากันบอกมาออกทางนี้ออกทางนี้
อันนี้คือความเป็นจริงที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนคนที่ไปหาที่จอดรถตัวเองยังไม่เจอเลย
นึกออกไหมฮะ ต้องบอกว่าออกทางนี้แล้วไปเลยไปให้เร็วที่สุด
ในขณะที่ยังมีโอกาสที่จะหนี
ในจังหวะที่หนีนะคะคือเราก็จะเห็นเอกสารต่างที่เอามาแชร์กันในช่วงเกิดเหตุ
ตอนนั้นที่ยังไม่สามารถจะรู้ได้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่เนี่ยนะคะ
คือวิธีการวิ่งมันต้องมันมีวิธีการวิ่งของมันด้วยไหมคะ
หรือว่าต้องใช้แบบหมอบหมอบเดินเอา
มันอยู่ที่ว่าเราเห็นคนร้ายเนี่ยสมมุติเขาอยู่ชั้นล่าง
เราวิ่งไปเลยเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในแนวปืนแล้วถูกไหมฮะ
วิ่งให้เร็วที่สุดออกให้เร็วที่สุดไปในทิศทางตรงข้ามกับที่เขาอยู่

ไปในทิศทางนั้นให้เร็วที่สุดแล้วพากันไปให้เร็วที่สุด
อย่ามามัวแต่ว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ถามกันไปให้หมดไปให้หมด
คืออาจจะคือจริงบุคลิกนิสัยคนอาจจะแตกต่างกัน
เมื่อเผชิญเหตุใช่ไหมคะคนจิตอาสาก็มาก
คนที่มีความกล้าหารก็มากบางคนแบบไม่รู้จะทำไง
ตื่นตนกก็มีเพราะฉะนั้นคือถ้าสมมุติเราเป็นกลุ่มคนที่ได้ยินเสียงปืน
รู้แล้วว่ามีเหตุแล้วเราวิ่งหนีเลยโดยที่แบบดูแล้วว่าคนร้ายและแนว
แนวปืนแนวกระสุนอยู่ไหนเนี่ยเราวิ่งหนีเลยก็ได้เราเป็นกลุ่มนั้นได้
หรือเราอาจจะเป็นกลุ่มที่แบบต้อนคนเป็นผู้นำเป็นผู้นำชุมชนก็ได้ใช่ไหมคะ
คือการตอบสนองต่อภาวะกดดันเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบ
คือเกิดจากสัญชาติยานกลัว
แล้วก็คนที่ไม่ตื่นตนกสามารถควบคุมตัวเองได้
คนกลุ่มนี้อย่างเช่นรอปภที่กล้าหารหลายคน
ที่พากันออกไปพาหลายคนออก
แล้วก็พาคนไปซ่อน
อะไรแบบนี้นั่นคือความกล้าหารที่ความสวยงามที่เรายังเห็นอยู่ในเหตุการณ์ร้ายแรงตัวนี้เกิดขึ้น
อันนี้คือสิ่งที่คนที่ควบคุมได้
แต่หลังจากนี้ไปเราต้องเรียนรู้ว่าวิธีการรับมือหนึ่งสองสามสี่กับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
ก็จะทำให้การรอดชีวิตง่ายขึ้น
ปัญญาของการเจอเหตุการณ์แบบนี้คือการหยุดการฆ่าหยุดการตาย
หยุดการฆ่าหยุดการตาย อันดับแรกที่จะทำได้คือประชาชนไม่ใช่เจ้าหน้าที่
เหตุการณ์ร้ายเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วคนที่เจอสถานการณ์นี้คือเหยื่อคือประชาชน
เจ้าหน้าที่จะรู้อีกทีก็เมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วได้รายงานไป
คนที่จะตอบสนองกับเหตุการณ์เหล่านี้ได้ก่อนคือประชาชนที่อยู่ในเหตุการณ์
เพราะงั้นเราต้องเริ่มเรียนรู้แล้วว่า
วิธีการที่จะหลบวิธีการที่จะหนีวิธีที่จะสู้กลับเนี่ย
ควรหรือไม่ควรในลักษณะไหนบ้าง
ทีนี้ค่ะจะมีคนอีกจำนวนหนึ่งที่อาจจะประเมินนะคะ
คิดว่าตัวเองน่าจะน่าจะช่วยได้ถ้าเข้าไประงับผู้ก่อเหตุได้
หรือแม้กระทั่งมีไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหาร

พยายามจะเข้าระงับเหตุแล้วก็จะมีประชาชนจำนวนหนึ่งที่
รู้สึกว่าต้องช่วยคืออันนี้แนะนำไหมคะ
คือไฟล์เนี่ยในต่างประเทศเนี่ย เขาพกปืนได้

หรืออย่างพกปืนไม่ได้ก็แล้วแต่ต้องดูจังหวะ
เราต้องดำเนินการตามสเต็ปก่อน

อย่างที่ผมบอกเนี่ยสู้เมื่อพร้อมพร้อมเมื่อต้องสู้

ซึ่งก็คือสิ่งที่ที่เจ้าหน้าที่กับประชาชนที่

เรามีจังหวะ พอที่จะทำได้ อย่างเช่น เดินมาเผลอ
แล้วเกิดตรงนั้นมีกลุ่มชายกันและหาอาวุธอะไรที่อยู่แถวนั้นได้

ต้องอยู่ในภาวะที่แบบหนีไม่ได้อีกแล้ว
ไม่สู้ก็ตาย
ก็ควรจะทำแต่ถ้าหนีได้หนีก่อน

ให้เลือกหนีเป็นวิธีแรกก่อนคือการปะทะ
ให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
ค่ะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะคะคือจำเป็นไหมที่ต้องพยายาม เจรจา
ทำให้เขาใจเย็นลงพี่ใจเย็นก่อนคุยกันหรือไม่ต้องแล้ว
คือมีเรื่องหนึ่งที่เราข้ามไป คนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย
เขาจะไม่รู้เลยว่าคนร้ายเป็นใคร เขาจะได้ยินแค่เสียงปั้งปั้งปั้ง
แล้วก็บอกต่อกันมาเฮ้ยมีการยิงกันมีการยิงกัน
แต่เขาจะไม่รู้หรอกว่าคนร้ายเป็นใคร
รู้เก่งแค่ไหนใช้ปืนอะไรรุนแรงแค่ไหน
เขาจะรู้แค่ว่ามีคนกาดยิง

เรายังไม่ได้ประเมินภัยเลยว่าภัยนี้ร้ายแรงขนาดไหน

ต่อก่อนกับสถานการณ์นี้

นอกจากว่าเห็นเดินเนี่ยเดินไปเดินมาเดินไปเดินมา
อยู่ในที่แคบมองออกไปเห็นช่อง เดินไปเดินมา
ตรงนี้มีไม้ตรงนี้มีมีดทำครัวตรงนี้มีนี่
เก็บไว้ก่อนเผื่อเผลอทำได้
แต่ถ้าหนีได้ต้องหนี ต้องหนี
คือหนีให้มากที่สุดเพื่อที่จะเปิดทางให้เจ้าหน้าที่
สามารถทำงานได้สะดวกยิ่งขึ้น
ถ้าเราอยู่ในพื้นที่ที่แนวกระสุนของเจ้าหน้าที่

แต่เจ้าหน้าที่จะยิงกาดไม่ได้
เขาจะต้องรู้ว่าประชาชนอยู่ตรงไหน

แล้วบีบกลุ่มคนร้ายไปอยู่ในพื้นที่ที่สามารถอพยพคนได้

เพราะฉะนั้นในแง่ถ้าฟังอย่างนี้เนี่ยนะคะคือไม่ว่าเราจะรู้สึกว่าเราพร้อมเราอยากเสียสละหรือว่าเราอยากจะช่วยอย่างไรก็แล้วแต่คือขอให้หนีเป็นทางเลือกแรกก่อนเลย
คืออย่างกรณีสู้นะคะหรือว่าอื่นที่จะนำมาใช้คืออาจจะต้องประเมินสถานการณ์ว่ามันไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว
ใช่ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วคือสมมุติว่าเราอยู่ในห้องนี้
กำลังพังเข้ามาแล้วเนี่ย แล้วยังไงก็พังได้แน่นอนอีกสองนาทีพังแน่นอน
เราอาจจะเอาโต๊ะเอาอะไรไปกั้นเต็มที่แล้วมันรู้ว่ามีคนอยู่ข้างในแล้วยิง
พังกรพังอะไรเข้ามาคิดว่าจะเข้ามาได้นั่นจะต้องสู้ละ

อืมขนาดนี้แล้วเขาคงไม่ฟังอะไรทั้งสิ้น
คือแค่เราเอ่ยปากก็คงจะโดนกระสุนไปเรียบร้อย

นอกเหนือจากนี้เนี่ยนะคะในส่วนของ
การอยู่ในสภาวะลักษณะคือในคืนนั้นมันมีการลากยาวนะคะ

คือมันมีข่าวมาตลอดว่ามีประชาชนถูกจับเป็นตัวประกัน
นิยามลักษณะเหตุการณ์แบบนี้หรือว่าจะเทียบคืนนั้นเลยก็ได้คุณยศระวี

คือตัวประกันที่เขาให้มานั่งอยู่แล้วเขาเฝ้าดูอยู่เลย
จะเอาใช้เป็นตัวต่อลองหรือรวมคนอื่นด้วย
ที่เขาไม่รู้ว่าแอบอยู่ตรงมุมไหนห้องไหนก็นับเป็นตัวประกันคะ
คือตัวประกันคือตัวประกันประกัน
หมายความว่าประกันความความปลอดภัยประกันว่าเขาจะไม่โดนยิง

คนอื่นที่อยู่ในที่ที่หลบซ่อนอื่นที่ยังไม่โดนเนี่ยอันนี้ไม่ใช่
ตัวประกันก็เหมือนกับว่าโอเคถ้าคุณเข้ามาเราจะยิงตัวประกัน

ตัวประกันนี่คือการต่อรอง แต่เขาไม่ได้ต่อรอง
ถูกไหมฮะถ้าสมมุติว่าป้นแบงค์มีตัวประกันนี่คือการต่อรอง
อย่าเข้ามาเข้ามายิง อันนี้คือการต่อรอง
แต่เขาไม่ได้มีตัวประกันไว้เพื่อต่อรอง
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
คือดิฉันก็จะถาม แน่นอนคุณยศระวีจะตอบเท่าที่ควรจะตอบนะคะว่า
คือลักษณะการเข้าปฏิบัติการคือคืนนั้นเนี่ย
กว่าที่มันจะผ่านมาแต่ละชั่วโมง
จนกระทั่งถึงตอนเช้ามันหนักหนามากนะคะ
สำหรับคนที่อยู่ในแต่ละมุมแล้วก็ไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่
ได้ยินเสียงเดินได้ยินเสียงเพลงได้ยินเสียงปะทะกันเนี่ยนะคะ
คืออะไรบ้างที่เป็นปัจจัยในการเข้า เข้าไปจัดการกับผู้ก่อเหตุ

คุณผู้ชมคะจริงเป็นแทบจะทุกหน่วยงาน
แล้วก็ทุกจะเรียกว่าทุกส่วนของสังคมที่จะต้อง กลับมาคิดกัน
ว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันในแง่ขององค์ประกอบของสังคมเนี่ยนะคะ
ชิ้นไหนต้องทำอะไรบ้างใครต้องทำอะไรบ้างใครต้องรับผิดชอบอะไรบ้าง
ซึ่งช่วงสุดท้ายให้คุณยศระวีค่ะ
ซึ่งมีความรู้ด้านเหตุการณ์แบบนี้มากกว่า
คือมีอะไรอีกบ้างที่ต้องไม่ลืมเป็นหัวข้อในการสรุปบทเรียนคะ
คือ เราต้องรู้ว่า ปีศาจเนี่ยมันมีอยู่ในตัวคนทุกคน
อะไรที่มันเหลื่อมล้ำความไม่อยุติธรรมความความไม่ยุติธรรม ที่จะก่อให้เกิด ความเสียสติในสังคมเนี่ย

อันไหนที่มันมีการบีบคันกันเกินไปต้องเบา
แล้วพอหลุดปุ๊บมันก็หลุดเลย
ซึ่งใครจะคาดคิดว่ามันมาเร็วขนาดนี้
ก็เพราะเขาย่ามใจและเขาคิดว่าคงจะไม่มีอะไรต้องเสียอีกแล้ว
ซึ่งสำหรับคนเงินสี่ห้าแสนเนี่ยบางคนไม่เยอะ

ทีนี้ โอเคสิ่งที่ต้องทำมันมีภาคประชาชนกับภาคตำรวจ
เกี่ยวกับการรับมือต่อสถานการณ์มือปืนกราดยิงอยู่แล้วนะฮะซึ่งเดี๋ยว
คือสอบสวนกลางกับหนึ่งเก้าหนึ่ง อ่าเนี่ยสอบสวนกลางกับหนึ่งเก้าหนึ่ง

เพราะหน่วยแรกนอกจากประชาชนที่จะเข้าถึงเหตุการณ์คือท้องที่
ถ้าท้องที่ยังไม่มีอาวุธหนักหรือการขาดการฝึกปือเข้าไปก็จะสูญเสีย
พร้อมๆกับประชาชน นะฮะอันนี้คือในส่วนของตำรวจ ในส่วนของพลเรือนประชาชนถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ตั้งสติก่อนอันดับแรก นะฮะดูตำแหน่ง ดูคนร้ายว่ามีกี่คน ประเมินแล้วหนีเลย อย่าไปลังรออะไรทั้งสิ้นอย่าไปยืนดูเหตุการณ์เหมือนคนยิงกันเนี่ยยืนจ่อปืนไปจ่อปืนมาไปเดินผ่านเขา อันเนี้ยไม่ได้กลัวปืนหน่อยกลัวปืนหน่อย ปืนมัน มันตาย
มันมันเป็นความตายระยะไกล

หนีต่อเพื่อที่จะเปิดทางให้เจ้าหน้าที่
ที่เขามาสมทบเพื่อที่จะช่วยเนี่ย

สะดวกขึ้นเพราะถ้า

อันตรายต่อชีวิตเจ้าหน้าที่ด้วย นะฮะ ทีนี้ถามว่าสู้ได้ไหม สู้ได้
แต่ต้องสุดท้ายแล้วจริงมันกำลังพังประตูเข้ามาแล้ว
ไม่มีอะไรที่จะหนีได้อีกต่อไปแล้วหยิบมีดหยิบไม้หยิบกระบอง
ชายชะกันหลายคนพวดพลาดเข้าไปล็อกหรืออะไรก็แล้วแต่
เพราะว่าไม่สู้ก็ตาย นะฮะ สู้เมื่อพร้อมพร้อมไม่ต้องสู้
ถ้าไม่พร้อมไม่ต้องสู้หนีวนกลับมาหนีหาทางหนี
อพยพตัวเองอพยพคนอื่นที่อ่อนแอช่วยเขา
มือถือปิดเสียงปิดสั่นปิดแสง

แต่ให้ญาติรู้ให้ตำรวจรู้

ทุกคนโทษสื่อว่าสื่อไปแสดงตำแหน่งของเหยื่อ

ซึ่งก็ใช่จุดนี้เราต้องสังขยนาถ้าเป็นไปได้
ว่าคนให้ข่าว กับคนออกข่าว
ก็มาคุยกันจูนกันอยู่ตรงกลาง
ต่อไปเราอาจจะไม่ต้องเห็นว่ามีช่างภาพตามหน่วยปฏิบัติงานพิเศษเข้าไปจู่โจม

เพราะว่าถ้าเขาพวงหลัง ก็จะทำให้เขาทำงานลำบาก
อันนี้คือฝากไว้แล้วก็ถ้ามี ข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับการฝึกอบรม
ซึ่งท่านรองต่อกับท่านภูมิกับเปิ้ล
ก็เดี๋ยวก็จะประสานกันทำงานลักษณะนี้ต่อเพื่อ
ทั้งหมดนี้เพื่อประโยชน์ของประชาชน
ความปลอดภัยเพราะว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยเกิดขึ้นแล้วแล้วมันหนัก
จนเราไม่คาดคิดว่ามันจะหนักขนาดนี้

คุณผู้ชมค่ะคือที่เราเชิญคุณยศระวีมา
คือมันเล้าเพื่อให้เกิดการกระทำแบบนี้ได้กับใครก็ได้นะคะ

ใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในภาวะที่ทนบีบจนมุมแล้วคือไม่ไหวแล้วเนี่ย

ไม่ใช่คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นที่อยู่ในข่ายจะเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะต้องเขย่าสังคมร่วมกันแรง
เพราะมันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างด้วยนะคะ
เราคนไทยเนี่ยมักจะไม่ยอมรับหมอ

การบำบัดเนี่ยเป็นเรื่องปกติที่ต้องทำ ช่วยได้

แต่เราจะรู้สึกว่าเราไม่ใช่คนโรคจิต
ไม่เอาไม่รักษาไม่อะไรทั้งสิ้น
จริงมันเป็นหนึ่งในกระบวนการในการป้องกันเหตุการณ์แบบนี้ได้
เดี๋ยวเอาอย่างนี้ค่ะถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมโดยเฉพาะด้านนี้นะคะ
เชิญคุณยศระวีมาให้ความรู้อีกแต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้ว
ขอบคุณจริงที่มาเล่าให้เราฟังขอบคุณนะคะ

อีกสักครู่แท็บนิวโชว์ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ